กลัวไหม ถ้าเป็นคนขี้กลัวนะ ผมอนุญาตให้เอามือปิด แล้วกางนิ้วเอาไว้ให้เห็นไม่เต็มอืม อืม โอ้
นาทีชีวิตสิบล้อเหยียบเด็กปั่นจักรยานข้ามถนน กลัวไหมถ้ากลัวทำแบบที่เบิร์ตบอกไว้นะดูครับ
โผล่มาได้ไง นึกว่าโดนไปแล้ว โอ้ เท้าจิกกับผมอะ ใช่ ก็พี่เบิร์ดดูจังหวะเนี้ยคือเขา เมื่อกี้อย่างที่คุณ โอ้โห
คุณผู้ชมเห็นนะตอนแบบปล่อยภาพเลยอะ คือมันเข้าไปข้างใต้ท้องรถแล้วอะ โอ้ ฮะ
แล้วผู้หญิงคนนี้นะพอหลังจากเห็นน้องหายไปใต้ท้องรถ
ณาขึ้นมาบอกรถบรรทุกบอก หยุด หยุดใช่ หยุด
เด็กอยู่ข้างล่างเนี่ย
โอ้ย แล้วน้องออกโอ้โห
แล้วน้องไปอ้อมข้างหลังนี่นี่กลับมาฝั่งนี้เห็นไหม
ขนลุก ปฏิหารเนี่ยมันเป็นอย่างนี้คุณผู้ชม

คำว่าปฏิหารที่มันสะกดเขียนยากหน่อยมันเป็นอย่างนี้ภาพอะ
คุณผู้ชมครับโอ้โหน้องนักเรียนคนหนึ่งนะฮะ
ปั่นจักรยานข้ามถนนปากซอยเนี่ย

ไม่เห็น แล้วพี่มันไปจะถึงล้อข้างหลังอยู่แล้ว
โอ้โหแล้วคุณผู้ชมครับ

คือตัวของน้องกับจักรยานเนี่ย
มันไปอยู่ระหว่างล้อพอดี
แล้วรถสิบล้อมันมีความสูง
คลุกคลักคลุกคลักคลุกคลักอยู่พักใหญ่
แล้วน้องก็เงยหน้าออกมาข้างรถสิบล้อ

ลองนึกว่าถ้าสิบล้อไม่หยุดนะ
แล้วขับไปต่อเนี่ยตัวน้องจะไหลไปถึงล้อหลังแล้วนะ

ก็เห็นตอนออกมากระเพลกเล็กน้อย

ได้รับบาดเจ็บจากการเกิดรถทับในครั้งนี้นะครับ

บอกเหตุเกิดบนถนนสายไหมปากซอยสายไหมสามสิบเก้า

น้องนักเรียนเคราะห์ดีมากที่รอดชีวิตมาได้
ด้วยการวิเคราะห์ว่าคนขับสิบล้อเนี่ยนะฮะ

มันเป็นจุดอับนะผมบอกแล้วนะ รถสูงมองมองไกลดีมองใกล้ไม่ดีนะ นะครับ มองไม่เห็นอ๋อ

จะมีกระจกที่อยู่ใกล้กระจกมองข้างเห็นไหมรถสิบล้อ

คือเขาไว้ดูเวลาที่ใครตัดหน้าเดินแบบเมื่อกี้
จุดอับมุมต่ำข้างล่าง ใช่ถูก คือเดี๋ยวนี้เขาจะติดแบบนี้กัน
เพื่อเพื่อป้องกันเหตุแบบนี้อ้าวถ้ามีกระจกแบบนี้พี่สิบล้อก็ช่วยระวังคนเดินถนน
หรือว่าคนที่ใช้จักรยานใช้มอเตอร์ไซค์หน่อยก็กัน
แต่ ไอ้คนเดินถนนเองจักรยานมอเตอร์ไซค์ก็อย่าเข้าไปใกล้
เวลาเขาจะออกตัวหรืออย่าไปจอดรอไฟแดงแล้วไปอยู่ข้างหน้าเขา
จะไปตัดหน้าเขาในข้ามถนนแบบนี้ถ้าเป็นรถใหญ่ให้มันไปก่อน
เนี่ยแล้วลองดูนะรถใหญ่เนี่ยคนขับอยู่ทางขวาใช่ไหม
เขาก็ต้องมองระวังรถที่มาจากฝั่งนั้น แล้วเด็กมาจากอีกฝั่งหนึ่งก็มองไม่เห็นไม่ทันดู
แต่พี่เบิร์ตว่าจังหวะที่พี่ผู้หญิงคนนี้ลงมาเขายังไม่รู้เลยนะว่าน้องออกมาจากใต้ท้องรถแล้ว
เพราะว่าน้องออกไปแล้วเดินอ้อมมาฝั่งนี้เลย
คือพี่เขายังคิดว่าเด็กอยู่ใต้ท้องรถเขาถึงแบบบอกให้หยุดหยุด
ระวังกันทั้งสองฝ่าย ระวังกันทั้งสองฝ่ายจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ครับ
ไม่ใช่ทุกคนนะ เออไม่ใช่ทุกคนที่จะโชคดีแบบนี้ดอม โล่งอกเลย